ผู้ชายเสื้อดำไม่รู้มีอาวุธป่ะพี่หมวกกันน็อกอะ นู่นน่ะเดินเดินไปวิ่งไปรถแล้วน่ะ เขาบอกว่านี่คือเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นสาวเมืองพัทยาครับ
จังหวัดชลบุรีตีสี่ครึ่งเมื่อเมื่อเช้ามืดอะต้องใช้คำนี้
ตีสี่ครึ่งเมื่อเช้ามืดนะครับ มีการยกพวกตบกันหน้าร้านหมูกระทะครับ
ถนนเพชรตระกูล พัทยาเหนือ ตำรวจสายตรวจสภ.เมืองพัทยามากับอาสาสมัครหน่วยกู้ภัย
มูลนิธิสว่างบริบูรณ์พัทยามาระงับเหตุครับเนี่ยฮะ
ดูสิครับยื้อยุดกันอยู่ นายณัฐประคันโกติปภาและนายเจริญพิชัยบุญมาประสิทธิ์
ทั้งสองคนเป็นอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์พัทยาครับเล่าบอกว่า
ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุบอกว่าเกิดอุบัติเหตุนะก็มากันหกนาย
นำกำลังมาหกนายไปตรวจสอบ ไปเจอผู้หญิงไทยครับ
ได้รับบาดเจ็บที่คิ้วแล้วก็มีเลือดไหลนะฮะที่ศีรษะ
ก็ประถมพยาบาลให้ก่อน ขณะเคลื่อนย้ายผู้ได้รับบาดเจ็บ
จะไปส่งที่โรงพยาบาลบางละมุงคุณผู้ชมครับปรากฏว่า
มีกลุ่มคนเป็นผู้ชายและผู้หญิงคาดว่าน่าจะเป็นพรรคพวกของคู่กรณี
กรูเข้ามาครับพยายามทำร้ายผู้ได้รับบาดเจ็บ
ชุนละมุนทีเดียวเกิดตะลุมบอลกันขึ้น ไม่มีใครกลัวตำรวจเลยนะตอนนั้นน่ะ
ท้ายที่สุดตำรวจสามารถระงับเหตุชุลมุนดังกล่าวได้สำเร็จ
กู้ภัยจึงรีบเคลื่อนย้ายผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลครับ
ใคร เกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้างตำรวจเขาบอกว่าเดี๋ยวจะดูสอบสวนสาเหตุแล้วก็ดำเนินคดีกันไปครับ ค่ะ